ขอกันมาเยอะแยะนะ หลายเรื่องอะบอกเลยนะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามีบางเรื่องบางราวให้คุณผู้ชมได้ไปขอกันด้วยเป็นเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ บอกว่าอะไร
คือเคยเจอไหมช้างอะช้างตกมัน โอ้ยไม่อยากเจอสิคุณใครจะอยากเจอช้างตกมันนะ
ช้างตกมันนี่ก็เคยเจอเคยได้ยินบ้าง เคยได้ยินแต่ไม่เคยเจอ
งั้นคุณเคยเจอนี่ไหมตุ่มตกมัน เฮ้ย มีที่ไหน เออ นี่ไงตุ่มตกมัน ไม่น่ากลัวไม่อันตราย
จริงนะแต่ว่ามีเรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ติดตามกันนี่คือภาพของตุ่มตกมัน
ที่ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามทับเจ็ด หมู่ห้าตำบลบ้านฉางจังหวัดระยอง นี่แหละครับไปกันเลย
เขาบอกว่าสังเกตที่รอบปากตุ่มมันเห็นเป็นเหมือนกับน้ำมันมันซึมออกมาเป็นจุดหยดหยดแหมะไหลเยิ้มมาแบบนี้
ก็ไปถามคนนี้ครับคุณยายปรานีวรเมืองเจ้าของบ้านก็เล่าว่า
ตุ่มใบนี้ได้มาจากบรรพบรุษนานมากและสืบทอดกันมานะครับ
อายุรวมของเจ้าตุ่มเนี่ยนะครับก็ประมาณสักร้อยปีได้
คือตุ่มเนี่ยแต่ก่อนสมัยนั้นยุคนั้นนะครับอย่างที่เราทราบกันดีคือ
เราก็ใช้ตุ่มในการรองน้ำฝนเอาไว้รับประทานไว้ดื่มกิน
อ่าเป็นภาชนะชนิดหนึ่งค่ะ ในยุคก่อนสมัยก่อนไง
แต่ในยุคปัจจุบันนี้เราไม่ใช้แล้วเรามีตู้ยงตู้เย็นแล้วมีน้ำคงน้ำแข็ง
มีถังน้ำอะไรก็ว่ากันไปมีถังมีแท้งแต่ว่าเมื่อก่อนเขาใช้ตุ่มแบบนี้
ในการรองน้ำเก็บน้ำ พอไม่ได้ใช้ตุ่มเนี่ยเขาก็เก็บเอาไว้หลังบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละไม่ได้มีอะไร
แต่พอเวลาล่วงเลยไปสักประมาณยี่สิบยี่สิบปีได้ กลับไปดูเจ้าตุ่มนี้อีกทีปรากฏว่าเฮ้ย
ไปเจอกับมันมันไหลเยิ้มออกมามันเหมือนมีอารมณ์แบบคือซึมออกมา
มันมันเป็นคล้ายกับน้ำมันมันซึมออกมาแบบนี้สีดำ

เพราะว่าแต่ก่อนตอนที่ใช้อยู่ยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย

แล้วแบบมีใครมาหยดอะไรใส่หรือเปล่า

แล้วที่สำคัญมันทำให้เขายิ่งเชื่อไปกันใหญ่ว่า

เพราะว่าเคยมีหมอดูมาทักลูกสาวว่า
ว่าบ้านแห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์โบราณ
ที่ได้รับมรดกตกทอดมาให้เก็บเอาไว้ให้ดี
เพราะสิ่งนั้นเขาจะให้โชค

เอาล่ะมันต้องให้โชคให้ลาบแน่

ออกมาแบบนี้ก็เอามาไว้หน้าบ้าน

เพื่อความเป็นสิริมงคลพร้อมกับผ้าสามสี

จะได้ไม่เดินชน

คนในบ้านเนี่ยเคยได้โชคได้ลาบกันมาบ่อย
หลังจากที่เอาตุ่มใบนี้มาไว้หน้าบ้าน

เป็นตุ่มที่มีปู่ย่าตายายคอยคุ้มครอง
ให้โชคกับลูกหลานนั่นคือความเชื่อของเขา
พอข่าวแบบนี้แพร่สะพัดออกไป
เพื่อนบ้านโอ้ยตอนนี้มากันเยอะเพื่อน
มากันคุยขอกินข้าวมาเยี่ยมเยี่ยนเจ้าของบ้าน
มาเยี่ยมตุ่มโบราณเนี่ยมาดูกัน
ให้เห็นกับตาว่าเอ้ยตุ่มที่มีลายตกมันแบบนี้
ให้โชคจริงเหรอ จริงหรือเปล่าคุณชนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นสิ่งที่เขาเล่ากันมา

แต่มันใส่น้ำได้แล้วมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
แต่ว่าถ้าไปให้ถูกผมบอกแล้วกันว่าบ้านเลขที่คือหนึ่งศูนย์
สามทับเจ็ดหมู่ห้า อันนี้จะให้ไปที่บ้านเขา

เดี๋ยวจะไปรบกวนเขาเปล่า ดูข่าวกันไปแบบนี้แหละเนาะคุณผู้ชมเนาะ